พาไปดูเมนูสุดแปลกเมนูนี้
มีสาวคนหนึ่งเธอไลฟ์สดกำลังกินตุ๊กแก่ทอดกรอบ

จะกินได้และจะน่าทานหรือเปล่า

แต่ว่าจิ้ม
มึง อร่อย

อืม

หมายถึงคุณผู้ชมต้องทำใจดี ดิฉันด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านก็ต้องทำใจดี
เพราะบางคนอาจจะทานข้าวไปด้วยจริง
จะบอกก่อนว่าใช้วิจารณญาณในการรับชม

เพราะมันมีเมนูที่จากตุ๊กแก่หลาบตุ๊กแกอะไรอย่างนี้

ริงแต่ใครให้ทานก็ทาน
ดิฉันไม่ทานคนเดียว

ก็ว่าไป ถ้าพูดว่าแบบไม่เห็นภาพว่าตุ๊กแกเป็นยังไง
แล้วก็ดูเธอทานเหมือนกินกบกินไก่ย่าง

ไม่ใช่หนังปลา นึกว่าหนังปลาทอดกรอบ
มันเหมือนเนอะแต่มันกรอบไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงแต่ฟังเสียงแล้วกรอบ
ตุ๊กแกทอดตุ๊กแกย่าง
สาวคนนี้เธอเป็นนักทานอาหารโชว์ทางยูทูปเป็นยูทูบเบอร์นะคะ
แล้วกันนะตุ๊กแกทอดตุ๊กแกย่างตัวใหญ่ประมาณสิบตัว
คนที่ไม่เคยกินเมนูนี้มีข้อสงสัยว่ามันกินได้จริงไหม
ตลอดข่าวของเราอย่างที่บอกว่า หาข้อมูลตอบแทนเลยว่าตุ๊กแกทอดตุ๊ก
ย่างทานได้จริงนะคะแต่คุณจะต้องล้างทำความสะอาดมันให้สะอาดด้วยนะ
ควักไส้อะไรอย่างนี้ออกมาแล้วก็ต้องอย่าลืมผ่านความร้อนก่อน
คือทำให้มันสุกก่อนได้ถูกต้องนะคะตุ๊กแกเนี่ยสมัยก่อนเป็นอาหารเขานะ
โบร่ำโบราณคนพื้นถิ่นนะคุณทางภาคอีสานเขาก็จะนิยมทำทานกัน
หรือว่าทางไทยเองเขามีธุรกิจส่งตุ๊กแกส่งออกไปเป็น เมนูอาหารของทาง ใช่
ประเทศเพื่อนบ้านประเทศอื่นก็มีหรือจะเอาไปเป็นยาโบราณขายในต่างประเทศอะไรอย่างนี้
มีเยอะแยะอย่างที่เราเคยได้ยินกันว่ามันมีธุรกิจที่เขาส่งออกตุ๊กแก่รายได้ดีด้วยนะ
แล้วก็รับซื้อตุ๊กแก่จากบ้านคนอย่างนี้ด้วยนะใช่
แต่เขาก็มีวิธีการในการดูแลเรื่องของความสะอาดอะไรต่างนะคะ
ดังนั้นตอบคำถามว่าตุ๊กแกทานได้ไหมทานได้
แต่แล้วแต่ วิจารณญาณส่วนบุคคลของคุณผู้ชมใครใครทาน
ก็ทานแต่เราไม่นะคะ ค่ะ แปลกแต่จริงนะแปลกแต่จริง
ทำไมข่าวตุ๊กแกเนี่ยชอบมาให้น้องใบตองเล่าก็ไม่รู้
มันคงเป็นเรื่องบังเอิญ แต่ว่า ก็ พูดไงไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้น
ชอบโอ้ยตายแล้วชอบไม่ลง ขอบคุณภาพจาก ติ๊กต็อก ของคุณวิทยาหนึ่งเก้าสองด้วยนะคะ ค่ะเอาอย่าง